ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

ช่วงเวลาที่นายกไม่อยากให้มาถึง

มันก็จะมีแรงกระเพื่อม
เพราะคนอยากเป็นมีมากกว่า
ตำแหน่งที่ที่มีอยู่ ไม่เฉพาะรัฐบาลนี้หรอกครับ
รัฐบาลไหนๆก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ฉะนั้นเรื่องของการขยับตัว
คนที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็อยากเป็นคนรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีช่วยก็อยากขยับขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการ
อันนี้เป็นธรรมชาติทางการเมือง ไม่มีเว้น รัฐบาลแบบไหนก็ต้องเจออย่างนี้
รัฐบาลนี้เคยปรับคอรมอมาหนหนึ่งก็เกิดความวุ่นวายแบบนี้
ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มจะนิ่งแล้วคนที่ไม่สมหวังก็เริ่มทำใจได้รอ
แต่พอมาถึงสถานการณ์วันนี้คนที่เขารอ คนที่เขาคิดว่าเขาควรจะได้
ก็เริ่มขยุกขยิกขึ้นมาอีกแล้ว โดยเฉพาะในพรรคพลังประชารัฐ
พรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่มีดาวเด่นมาจากหลายสาขามาเจอกัน
ใครดูหนังเรื่องเจ็ดสิงแดนเสือนั่นแหละครับ
ต่างคนต่างขี่ม้ามาเจอกันแล้วก็ทำภารกิจร่วมกัน
ความผูกพันสายใยไมตรีก็มีเท่าที่ควรจะมี
ฉะนั้นคอยตามดูว่าเรื่องนี้ จะเป็นยังไงต่อคนกำหนดเกม มีสองคนครับ หนึ่ง คนกำหนดเกมคือคนมีอำนาจ ที่จะชี้เป็นชี้ตายในนาทีสุดท้าย ว่าใคร จะได้เป็นตำแหน่งอะไร
มีสองคน คือหนึ่งนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเนี่ย เมื่อวานท่านให้สัมภาษณ์
ท่านบอกว่ารายชื่อคนที่จะเป็นรัฐมนตรีเป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเสนอขึ้นมา
ชัดไหมครับรายชื่อคนที่จะเป็นรัฐมนตรีเป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเสนอขึ้นมา
ก็แปลว่า เป็นเรื่องของพรรค แต่ว่าอีกมุมหนึ่งดูสิครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งควรจะเป็นคนส่งชื่อให้นายก
แต่พลเอกประวิตรบอกว่า เป็นเรื่องของนายก ให้นายกเลือกเอง ตนให้สิทธินายก
ผมจะไม่เสนอใครทั้งนั้นย้ำหลายครั้งเลยผมจะไม่เสนอใครทั้งนั้น
นี่แปลกไหมครับ นี่เป็นการบริหารอำนาจที่แปลกมาก
เพราะว่าโดยปกติ ใครที่มีอำนาจเต็มมีอำนาจเด็ดขาดชี้ต้นตายชี้ปลายเป็นก็อยากรักษาอำนาจนั้นไว้
แต่พอมาถึงเรื่องนี้ทุกคนปัดอำนาจออก
เพราะไม่เจอและไม่อยากเจอแรงกดดัน
นายกไม่อยากให้คนมาวิ่งเต้นกับท่าน
ท่านก็บอกว่าท่านไม่เกี่ยวพลังประชารัฐไปตกลงกันเอง
พูดจากันเองตกลังกันเองให้พักส่งมา
แล้วนายกก็จะดูตามนั้น
แต่ว่าหัวหน้าพักบอกว่าแล้วแต่นายกจะเลือกเอา

ไม่จำเป็นต้องให้เป็นรายชื่อที่พักเสนอ
อันนี้ก็เรียกว่า ปัดลูกออก
เพราะว่า ถ้าอย่างที่นายกว่าถนนทุกสาย
ก็มุ่งไปสู่ บ้านรอยต่อของพลเอกประวิตร
พลเอกประวิทย์ก็จะรับไม่ไหว ทานไม่อยู่
ฉะนั้นคิดว่าถ้าโยนให้นายกเนี่ย
คนจะกลัวจะเกรงใจนายกมากกว่า
เพราะภาพของพลเอกประวิทย์เป็นภาพผู้ใหญ่ใจดี
ที่ผ่านมาใครขออะไรก็ได้
ฉะนั้นโยนไปให้นายก
แต่ว่าเอาเถอะ เรื่องนี้ยังพอมีเวลาที่จะหายใจหายคอ

เพราะว่าก่อนที่จะมีการปรับคอรมอ
มันจะมีการส่งคนเข้าไปรักษาการตำแหน่งที่ว่างอยู่ก่อน
อันนี้เป็นข้อตกลงเป็นวิธีปฏิบัติของรัฐบาลนี้
ดูเหมือนว่าตั้งแต่เป็นรัฐบาลคอสชแล้วมั้ง
ก็คือว่า ถ้ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงไหนว่างลง
ให้รัฐมนตรีช่วยที่อาวุโส ขยับไปทำหน้าที่

ไปทำหน้าที่ควบคุมดูงานแทนว่าการด้วย
ถ้าอย่างนี้ในกระทรวงศึกษา
น่าจะขยับไปรักษาการเป็นรัฐมนตรี
แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาแทนคุณณัฐพล
แต่ว่ากระทรวงไหนที่ ไม่มีรัฐมนตรีช่วย
พอคุณพุทธิพงศ์ไม่อยู่ก็ต้องหา
รัฐมนตรีว่าการจากกระทรวงอื่น
แหมะไว้รักษาการไว้ชั้นหนึ่งก่อน
คราวนี้ก็น่าจะเป็นคิวของรัฐมนตรีอิทธิพล

ที่จะไปนั่งรักษาการ

ซื้อเวลาให้พอหายใจหายคอ
ซื้อเวลาให้ความอยากได้ใครเป็น
ลดลงไปสักพักหนึ่งแล้วทีนี้ก็จะปรับ
หารัฐมนตรีตัวจริง
ฉะนั้นช่วงที่เวลารอคอยแบบนี้
ใครที่ติดข่าวติดตามข่าวการเมือง
ก็จะเวียนหัวหน่อย เพราะว่าสูตรมันจะออกมาเยอะ
ไม่รู้สูตรไหนเป็นสูตรไหนมีข่าวกันมาเป็นรายวัน
เมื่อวานนี้ก็มีสูตรที่ว่า
รัฐมนตรีช่วยสองคนจะขยับขึ้นเป็นว่าการ
คุณนรมนช่วยแรงงานจะขยับไปเป็นว่าการกระทรวงศึกษา
นี่โผเมื่อวานนะ ร้อยเอกธรรมนัส

มาใหม่ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะไปนั่งรัฐมนตรีแรงงาน

แทนคุณสุชาติที่จะหลุดจากเก้าอี้ไปเลย

แล้วก็จะให้คุณนรมน
ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

ก็คือว่าพลังประชารัฐเขาจะเจรจากับกระทรวงกับ ประชาธิปัตย์
บอกเรามาแลกกระทรวงกันไหม
คุณเอากระทรวงศึกษาไปผมเอากระทรวงเกษตรมาให้พลังประชารัฐ
อ้างว่าคนในพรรคพลังประชารัฐมีความเหมาะสมที่จะนั่งกระทรวงเกษตรมากกว่า

แต่ผมคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรมหาประไล
คือทำให้พักแตกทำให้รัฐบาลแตก

เขาไม่ยอมเอาสูตรที่สองมาอีก
จะสลับเอาคุณอนุชานาคาสัยจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
แล้วไปเอาคุณนรมน จากรัฐมนตรีช่วยแรงงาน
ไปนั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
เพราะคุ้นเคยกับงานที่นั่นอยู่แล้วตั้งแต่เป็นโฆษกรัฐบาล

เอาทีนี้มาใหม่อีก
พลังประชารัฐล่าชื่อหนุนป้อมจัดโผขวางคนนอกนั่งคอลโม
อ้าว เพราะมีข่าวแว่วๆว่าว่า จับตาพีระพันธุ์คุมกระทรวงศึกษา

พีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
อดีตเคยอยู่ประชาธิปัตย์ แล้วก็ลาออกจากประชาธิปัตย์
แล้วนายกก็เอาตัวไปเป็นที่ปรึกษา
ไม่ใช่ที่ปรึกษานั่งเฉยนะครับ
ไม่ใช่ที่ปรึกษาพิมพ์นำบัตรให้แล้วไม่ต้องไปทำไม่ใช่
เป็นที่ปรึกษามีห้องทำงานให้นั่งและดูงานเรื่องสำคัญสำคัญให้นายกอยู่หลายเรื่อง
ตอนที่เขาแก้ไขปัญหาเรื่องการบินไทยปฏิรูปการบินไทย
จัดอรหันต์ทั้งหลายคนมีความสามารถเข้าไปแก้ปัญหาในการบินไทย
คุณพีรพันธ์ก็ไปทำงานเรื่องนี้ให้นายก
แล้วก็เข้าตาคนต่อใครต่อใครหลายคนว่ามีความเฉียบขาดมาก
ไปถึงก็ขอให้ลดเบี้ยเลี้ยงลด เงินตอบแทนกรรมการอะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมด
สุดท้ายขึ้นมา คุณพีรพันธ์ก็ได้รับการขานรับว่าเออทำงานเข้าตานายก
คราวนี้เขาว่าจะให้คุณพีรพันธ์ ไปนั่งกระทรวงศึกษาครับ
เพราะนายกให้ความสำคัญกับกระทรวงศึกษา
แล้วคุณพีรพันธ์ก็มีภาพของนักบริหารที่น่าจะ บริหารกระทรวงศึกษาได้ดี
นี่ก็อีกสูตรหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือว่า
คุณพีรพันธ์นั้นถือว่าเป็นคนนอกพรรค ของพลังประชารัฐ
มันจะเจอแนวรับเจอแนวต้าน ผ่านไหวไหมล่ะครับ
ถ้าผ่านไหวสูตรนี้ก็ประสบความสำเร็จ
สุดท้ายจะสูตรไหนก็ตามแต่ อยากจะบอกนายก
บอกพรรคพลังประชารัฐบอกรัฐบาลว่า เราเจอปัญหาโควิดนะ
ขณะนี้คนลำบากเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
รัฐมนตรีทุกคนที่เข้าไปใหม่อย่าเอาไปซ้ำเติมประชาชน
หาคนที่มีความรู้ความสามารถจริง หาคนที่คนยอมรับได้
แล้วคนจะมีรู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้น
อย่าเอาคนที่ประชาชนเอือมระอาเห็นหน้าก็รู้แล้ว
คนที่เป็นนายทุนของพัก คนที่มีมุ้งเลี้ยงสอสอ
จ่ายเงินไว้สอสอเยอะหาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วก็มาเรียกร้องตอบแทนขอเป็นรัฐมนตรีเอาไว้ก่อน
เรือกำลังจะล่ม ถ้าฝีพายไม่ดี ไปไม่รอดครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยครับเห็นด้วยกับทุกเรื่องที่ได้พูดไป
เรือกำลังจะล่มหวังว่าฝีพายที่มาใหม่สามท่านเนี่ย
จะมาช่วยพายเรือให้มันถึงฝั่งได้นะ ใช่ค่ะ